ใครที่เป็นลูกหลานพญานาคขยับเข้ามาใกล้จ้ะ
วันนี้เรามีเคล็ดลับว่าอย่างไรให้ปังว่าอย่างไรให้ดี
ตามพี่จินตลาไปเลยดีกว่า
เอ้ยจินของเฮาก็มา โอ้
คุณผู้ชมมาดีกว่าเมื่อกี้จิบน้ำขิงไปนิดนึงแล้วเริ่มชุ่มคอแล้ว
พี่จินตลาแกมีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาในองค์พญานาคมากอยู่แล้ว
เพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนอีสานพักหลังมาเพลงส่วนใหญ่คุณผู้ชมสังเกตไหม
ร้องเกี่ยวกับพญานาคทั้งนั้นเลยและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ลับการไหว้ของพี่จิน วันนี้มีมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะเลย ค่ะ

แก้วน้ำที่ถวายองค์ท่านต้องล้างให้สะอาด
อย่าให้มันเป็นคราบตะกอนติดขอบอันนี้ไม่ดี
คอยเปลี่ยนน้ำหนึ่งถึงสองวันและที่สำคัญคือ
เวลาเติมน้ำเนี่ยเติมไปเลยเติมให้ล้น
ล้นแก้วไปเลยให้เต็มไปเลย
และที่สำคัญน้ำต้องเต็มตลอดเวลา
เคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมและพี่จินมีศรัทธาในองค์พญานาคมากขนาดไหน
ไปฟังเสียงจากเอยจินด้วยค่ะ
ก็ไปบวงสวงท่านรู้สึกว่าเวลาเราไปสักการะบูชาท่านเนาะ
ก็มีสิ่งดีกลับมาหาเราก็มีความเชื่อและศรัทธาอยู่เป็นประจำ
แล้วก็ในใจเนี่ยคือบอกไม่ถูกเนอะเป็นคนที่ศรัทธามาก
น้ำนี่ต้องใส่ให้เพิ่นเต็มเวลาที่เอาน้ำใส่แก้วน้ำ
ก็ต้องบอกคุณว่าท่านเจ้าขาลูกน่ะเติมน้ำให้ท่านนะ
ยังไงก็ขอให้ลูกหลานไม่ขาดล้นหลามเหมือนน้ำในแก้ว
ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงเงินทองหรือสิ่งอะไรก็แล้ว
แต่ที่ลูกหลานหวังขอให้ล้นหลามเหมือนน้ำในแก้วที่ลูกเทนี่นะอะไรอย่างนี้
ก็สาธุบอกเพื่อนตลอดน้ำนี่ห้ามขาดเด้
ต้องเอาแก้วไปล้างให้สะอาดเลยห้ามแบบต้องแยกแก้วของท่านไว้เลย
แล้วก็เอาไว้ตรงหิ้งพระหิ้งของท่านมีรูปท่านแล้วเราก็ทำเป็นประจำ เคล็ดลับพิเศษสุดเลยนะคะ โอ้โ ฮก็อย่าง ที่รู้ว่าองค์พญานาคต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพราะฉะนั้นน้ำของเราที่ถวายไปห้ามพใช่